สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับในช่วงวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับต่อเนื่องไปจนถึงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครที่วางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับเพราะว่าตอนนี้เองมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราอีกแล้วนะครับล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนในเมืองไทยของเราในฤดูฝนตอนนี้ก็คือมรสุมฤดูฝนหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้
มีการพัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะแรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยทีเดียวแน่นอนครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนนั้นยังคงตกชุกนะครับตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างคลื่นก็ยังคงสูงนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกครับเป็นจุดที่ยังคงต้องระวังเพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันอ
องระยองจันทบุรีตราดในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ฝนอาจจะตกเยอะหน่อยใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวไปชิมผลไม้ในจุดดังกล่าวเนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องของฝนด้วยส่วนในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับพบว่าจะมีหย่อมฝนก่อตัวขึ้นแถวบริเวณปลายแหลมยวนนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่เหนี่ยวนำให้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้คลื่นลมบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนั้นจะเริ่มแรงขึ้นนะครับพื้นที่สีแดงคือ
บริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับโดยจุดที่มีคลื่นสูงจะเริ่มมีการแผ่จากบริเวณทางตอนบนของภาคไล่ลงมาบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับเริ่มต้นในวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับวันเสาร์ครับ บริเวณทางตอนบนของบริเวณฝั่งอ่าวไทยครับคลื่นนั้นจะเริ่มสูงนะครับ
ประมาณสองเมตรหลังจากนั้นเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบห้าครับ
ตอนบนทั้งตอนล่างของฝั่งอ่าวไทยคลื่นก็จะสูงสองเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็กอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองครับคลื่นอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
อกจากนี้เองใครที่จะทำกิจกรรมกลางทะเลก็ต้องดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปส่วนชาวกรุงครับ
วันนี้ฝนอาจจะมาเร็วหน่อยนะครับก่อนหน้านี้เองฝนจะเน้นตกช่วงหลังเลิกงาน
แต่ว่าวันนี้จากการคาดการณ์ครับฝนนั้นจะมาตั้งแต่ช่วงสายของวัน
มีการกระจายตัวบางจุดบางพื้นที่นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะตกต่อเนื่องไป
จนถึงช่วงเย็นเลยนะครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็คงต้องดูฟ้าดูฝน
วางแผนการใช้ชีวิตในวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์
นี่คือสภาพอากาศในเมืองไทยครับตอนนี้เองสภาพอากาศหลายจุดทั่วโลกของเรา
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณซีกโลกเหนือ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาครับ
โลกเหนือของเรานั้นก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าที่นี่สหรัฐอเมริกาครับเขาต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดเลยทีเดียว
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเขาทำอะไรกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้
ไปติดตามรายงานจากคุณดิตรดาวิชัยดิตนะครับ
ผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ครับเชิญครับ
ในช่วงแดดร่มลมตกแบบนี้นะคะ ชาวอเมริกันก็มักจะพาลูกๆ แล้วก็ครอบครัวค่ะ
ออกมานั่งตากอากาศกันค่ะ โดยให้มาเล่นภายในสนามเด็กเล่นแบบนี้นะคะ
ในขณะนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วล่ะเพราะว่าเขาจะหลีกเลี่ยงกันค่ะระหว่าง
ช่วงที่อุณหภูมินั้นสูงในช่วงตอนเที่ยงมาจนถึงช่วงบ่ายแก่ๆนะคะ
เพื่อหลีกเลี่ยงคลื่นความร้อนที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ
โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะคะมีอุณหภูมิสูงขึ้นถึง เก้าสิบ
องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ซึ่งก็ถือว่าร้อนมากสำหรับคนอเมริกันค่ะ
ซึ่งอันตรายจากคลื่นความร้อนหรือว่า ฮีทเวฟ นี้นะคะ
ก็ออกมาประกาศให้ประชาชนนั้นงดออกกำลังกายกลางแจ้ง
แล้วก็ทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะในช่วงเที่ยงจนถึงช่วงเย็น

แล้วก็ให้อยู่แต่ในอาคารนะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากคลื่นความร้อนที่ในแต่ละปีนั้น
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงขึ้นทุกๆปีค่ะ
อุตุนิยมวิทยาของสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศว่าในปีนี้จะมีอุณหภูมิสูงกว่าปีที่ผ่านๆมาค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดคลื่นความร้อนและทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
ก็ทำให้นะคะในช่วงนี้นั้นตอนล่างของอเมริกาเองค่ะ
ก็มีอุณหภูมิทะลุร้อยองศาฟาเรนไฮต์แล้ว แต่ในหน้าร้อนแบบนี้ก็ไม่น่ากลัวกว่าที่คิดค่ะ
ก็ยังมีกิจกรรมดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกัน ยังไงก็ติดตามรับชมในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะครับกับ
เวลาละสินอดของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับรวมไปถึงใครจะไปตามจุดต่างเมืองใหญ่ต่าง
ต่างทั่วโลกไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ